คุณผู้ชมคะมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ

มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างถูกคนร้ายเนี่ย

แล้วก็มีผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงซ้อนมาด้วย
ผู้โดยสารเองก็โดนลูกหลงถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
จากการที่เราไปคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
เขาบอกว่าคาดว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
มีเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันไปมา
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสนเพชรเกษมได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุยิงกันที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปช่วยเหลือ
คนเจ็บที่เป็นคนซ้อนเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงอายุ๑๗
โดนลูกหลงกระสุนเฉียวโดนที่น่องด้านขาด้านซ้ายอะค่ะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลเกษมราชบางแคร์
ส่วนคนเจ็บอีกคนก็คือคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
เป็นผู้ชายวัยสี่สิบห้าปีก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
นี่ค่ะคนนี้คือนายธนูแก้วประดิษฐ์อายุสี่สิบห้า
โดนยิงเขาที่ลำตัวกระสุนเข้ากระบังลมเข้าตับอาการสาหัสเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสนเพชรเกษมและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเจอปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่สี่ปลอก

จากการสอบสวนนะคะทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีวัยรุ่นสองคน ขี่รถจักรยานยนต์กันมา
จำสีไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้นะคะ
จอดรออยู่หน้าปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดเลยค่ะ
แล้ววัยรุ่นคนซ้อนเดินลงมาจากรถ
แล้วก็ปรีไปหานายธนูคนเจ็บบอกว่า
อยากจะมีเรื่องใช่ไหมแต่พูดแบบหยาบอะค่ะ
นี่นายธนูเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เพราะว่ามีผู้โดยสารผู้หญิงอายุแค่สิบเจ็ดเป็นเยาวชนนั่งซ้อนท้ายอยู่

คนร้ายไม่สนเลยคุณรัชพรคุณผู้ชม
คนร้ายถามแค่ว่าอยากมีเรื่องใช่ไหมแล้วชักปืนยิงใส่เลยค่ะ
โอ้โหเขาพูดทันแค่คำว่าเดี๋ยวก่อนอะ
พูดได้แค่นี้เลยโดนยิงเลยสองนัดเลย
แล้วกระสุนเฉียวไปโดนขาผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารที่นั่งซ้อนท้ายด้วยอะค่ะ
พอยิงเสร็จคนร้ายก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไป
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ด
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่วินเลยอะค่ะ
ไปคุยกับเพื่อนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็กำลังรับผู้โดยสารอยู่
มีผู้ชายคนนึงเดินมาคุยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ได้ยินเสียงปืนตกใจมากผู้โดยสารที่มาขึ้นรถที่วิน
เขาก็ตกใจมากคือทุกคนแตกตื่นแล้วก็หลบกระสุนกันจ้าละวันเลยอะค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ด้วยนะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุประมาณสักสองวันเนี่ย
เห็นกลุ่มวัยรุ่นเหมือนจะเป็นคนที่มามีปัญหากับนายธนูอะค่ะ
ทำนองเรื่องเข้าใจผิดว่าขี่รถปาดหน้ากัน
แล้วหลังจากนั้นสองวันนายธนูก็ถูกวัยรุ่นยิงเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
มีวัยรุ่นสองคนขี่รถมาปาดหน้า

แต่เขาด่าใส่กัน แต่
แต่วัยรุ่นสองคนนั้นเขาขอโทษแล้ว
ได้ยินตอนขอโทษครับขอโทษครับ

แน่ แค่นั้นแหละ

ก่อนที่จะโดนยิงอะสองวัน
คงไม่ปาดแบบค่อยเขาก็รีบอะ
ทางวัยรุ่นสองคนก็จะคงจะรีบไป พอดีพอ
เขาจะเลี้ยวได้ก็เลี้ยว

เนี่ยอาจจะเป็นการปาดหน้าจากการเข้าใจผิดกันก็ได้นี่คุณระวีการก็ไปเจอกับเพื่อนสนิทนะคะ
ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันทำงานร่วมกันกับนายธนูมาเป็นสิบปีค่ะ
แล้วคนนี้แหละคือคนเรียกแท็กซี่พานายธนูไปโรงพยาบาลนะคะเขาก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ถ้าพูดถึงนิสัยนายธนูเองเนี่ยนะก็เป็นคนพูดจาไม่ค่อยเข้าหูใครเท่าไหร่
เวลาเมาเหล้าเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะคุยด้วยหรอกแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นไปมีปัญหาทะเลาะชกต่อยกับใครเลยนะ
มีครั้งเนี้ยที่อยู่มาถูกยิงเนี่ยตกใจเหมือนกันทีนี้ก่อนเกิดเหตุพอดีเขาจอดรถอยู่แถวแถวนั้นพอดีเลยค่ะ
ได้ยินเสียงดังปั้งตอนแรกคิดว่าเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์
คงจะมีวัยรุ่นมาแว้นแถวนี้ละมั้งแต่ที่ไหนได้พอขี่รถผ่าน
เห็นวินคนอื่นแตกตื่นแล้วหันไปเห็นหน้าเพื่อนตัวเอง
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่พื้นค่ะก็เลยรีบจอดรถแล้วก็พยายามพยุงนายธนูขึ้นแท็กซี่
โชคดีมากนะคะขอบคุณคนขับรถแท็กซี่ด้วย
เขาไม่เก็บเงินค่ารถแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลให้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเสียงปืนหรืออะไร กลับมาก็คือเห็นเพื่อน
นั่งร้องโอยอยู่

คือเขาไม่ล้มเขาไม่ได้นอน

เขาว่าอย่างนี้

ว่าอย่างนี้ เห็นมีข่าวออกมาว่าเหมือนเขาเคย

ว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่

โผงผางอะครับ เวลาเมา ครับ เวลาเมาก็ไม่รู้เป็นคนโผง
เพื่อนสนิทของนายธนูคนเจ็บก็บอกว่าเชื่อว่านายธนูน่าจะรู้นะคะ
ว่าใครมาทำร้ายตอนนี้อาการของนายธนูพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนผู้โดยสารที่ถูกลุกหลงบาดเจ็บเล็กน้อย
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวถ้านายธนูอาการดีขึ้นก็ต้องถาม
ว่ารู้จักคนร้ายไหมเคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าณตอนนี้ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

ตำรวจสนเพชรเกษมก็ประสานขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
รู้ตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมนำรูปภัณฑ์สันธารเหล่านี้
ทำเป็นภาพออกมาให้คนเจ็บดู
เพื่อให้คนเจ็บทั้งคู่ยืนยันว่าเออใช่คนนี้ไหม
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เพราะว่าผู้โดยสารผู้หญิงอายุสิบเจ็ดที่ถูกลุกหลง
น่าจะเห็นหน้าคนร้ายแล้วน่าจะจำได้แหละว่าเป็นใคร

เพราะตัวน้องผู้หญิงเองเขาก็กังวลความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน

ใช่แล้วหลังจากนี้ไม่รู้จะมาก่อเหตุมาอะไรอีกหรือเปล่านะคะ